ไปดูที่จังหวัดตราดหน่อยค่ะพ่อเลี้ยงเมา
เมาเสร็จปุ๊บนะคะเอามีดฟันเมีย
แล้วก็ฟันลูกเลี้ยงด้วยลูกเลี้ยงอายุแค่สามขวบ
คนบอกจิตใจทำไมอมหิตขนาดนี้อะ
เขาบอกว่าอ๋อเปล่าผมมาตั้งใจฟันแค่เมีย
มีดมันสไลด์ไปโดนลูกด้วยไม่ได้ตั้งใจจะฟันโดนเด็ก
แต่โอ้โหคุณผู้ชมลองดูเหตุการณ์

นี่จุดเกิดเหตุเลยนะคะเป็นบ้านกลางสวนยางพารานะคะ
อยู่ที่จังหวัดตราด ข้าวของนี่กระจายเกลื่อนเต็มพื้นเลย

ไปดูในบ้านนี่มีจานชามขวดเหล้าวางตั้งอยู่บนเสืออยู่เลยนะคะ
คือที่ต้องมาตามที่บ้านเพราะว่าคนก่อเหตุ
พอก่อเหตุฟันเมียฟันลูกเลี้ยงเสร็จเนี่ย
หนีไปเลยคนนี้ชื่อนายพระเด็จอายุยี่สิบสามปี
ตำรวจก็กระจายกำลังค้นหาตัวนะคะ

ส่วนคนเจ็บเนี่ยก็คือภรรยาเนาะ
ญาติญาตินำส่งโรงพยาบาลตราดแล้วนะคะ
คนเจ็บชื่อวาสนาอายุยี่สิบสามปีเท่ากัน

แล้วก็มีน้องนะคะลูกของฝ่ายภรรยาค่ะ
ขวบเป็นลูกสาวมีแผลที่เข่าซ้ายค่ะ
น้องอะ คือความเด็กอะพี่อุ๋ย
น้องยังบอกแม่เลยว่าอยากไปเล่นแล้วเบื่อไม่อยากอยู่โรงพยาบาล
แต่ว่าจริงเจ็บหนักมากเหมือนกันที่หัวเข่า
คุยกับเพื่อนของคนเจ็บนะคะเพื่อนคุณวาสนาก็บอกว่า
วันนั้นเธอเข้าไปรับนางสาววาสนา
เพราะว่าอยากจะพาน้องก็คือลูกของวาสนาเนี่ย
เที่ยวบ้านย่าที่ตำบลด่านชุมพล
แต่นายพระเด็จสามีใหม่ของวาสนา
ตั้งวงดื่มเหล้าตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าแล้ว
ตัวเองไม่ไปไม่เท่าไหร่ก็ห้ามไม่ให้เมียไปด้วย
เธอก็เลยเอ้าไม่อยากให้เมียทะเลาะกับผัวเนอะ
เดี๋ยวเมียจะมีปัญหาไม่อยากให้เพื่อนทะเลาะกับผัว
เธอก็เลยบอกเอองั้นเดี๋ยวนั่งรถกลับไปเองก็ได้
ก็ขับรถกลับไปทีนี้จังหวะที่ขับออกมาอยู่อยู่
โทรศัพท์ดังเธอก็รับอ้าวฮัลโหลว่าไงอะ
วาสนาโทรมาบอกช่วยด้วยฉันถูกฟัน
เธอหักพวงมาลัยวนรถกลับแทบไม่ทันนะคะ
ตอนไปถึงสภาพที่เห็นก็คือเห็นว่าวาสนาเนี่ย
อยู่ข้างสวนยางพาราแล้วก็มีลูกสาวร้องไห้อยู่ข้าง
รีบแจ้งตำรวจแล้วก็พาทั้งแม่ทั้งลูกส่งโรงพยาบาลเลย
จังหวะตอนที่เข้าไปช่วยเหลือเห็นนายพระเด็จถือมีดตรงมาหาเลยค่ะ
เธอบอกเธอก็วิ่งหนีแทบไม่ทันเหมือนกัน
เพื่อนหนูอะโทรมาหาหนูว่าเออมารับมาหาเขาหน่อย
มารับลูกเขาทีเพราะว่าลูกเขาโดนทำร้าย
พอหนูไปถึงก็คือเพื่อนหนูอยู่ข้างป่ายาง

แล้วตอนที่หนูเข้าไปอะพี่หนูเป็นรถยนต์ใช่ไหม
หนูอะ เขาก็เดินมาหาหนูนะถือมีดมาอันหนึ่ง
เดินมาหาหนูเสร็จหนูก็ถอยหลังรถเลยพี่
คือตอนนั้นหนูตั้งสติไม่ได้อะพี่
น้องมีแผลฝั่งนี้มีฝั่งเท่าที่หนูเห็นนะพี่

ผู้ชายเขาเมาไงเขาไม่ได้อยากไปกับที่หนูไป

ชุดสืบสวนสพเขาสมิงพร้อมกับชุดสืบสวนสพเมืองตราด
ก็ไปจับตัวนายพระเด็จได้หลังจากที่รู้ว่าหนีไปกบดานอยู่บ้านญาติในพื้นที่อำเภอเมืองนะคะ
ก็จับได้ตอนที่กำลังดื่มเบียร์อีกแล้วพี่อุ๋ย
ตอนที่ฟันเมียกับลูกเลี้ยงนั่นก็กินกินมานะเมามานะ
นี่ไปฟันเขาเสร็จเอ้ายังมาดื่มเบียร์อยู่แถวโต๊ะสนุกอีก
ตำรวจก็คุมตัวมาสพเลยนะคะ
นายพระเดชก็ยอมรับสารภาพทั้งหมด
สารภาพแบบลิ้นเปรี้ยหน่อยค่ะพี่อุ๋ยเพราะว่ายังคงเมาอยู่อะ

บอกก็จริงก็ใช้มีดทำร้ายภรรยาจริงก็ทะเลาะกันโมโหก็เลยเอามีดฟันเมีย

มันพลาดไปโดนเฉยตั้งใจจะฟันแค่เมียนี่แหละ
ตอนแรก ใจผมจริงๆนะ ผมคิดว่า ผม ผมจะฟัน เมียผม นั่นแหละ
แต่ผมไม่รู้ไงว่ามันจะโดนเด็กไปด้วย

มีดที่ตัวฟันเมียอยู่ไหน

ไม่รู้ละอันนี้ไม่รู้ละ

จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจคุณจะไปฟันใครก็ผิดทั้งนั้นแหละ
จะเด็กไม่เด็กจะผู้ใหญ่ยังไงนะคะ

ก็บอกว่าโอ๊ยสองคนนี้คบกัน

ส่วนลูกสาวเนี่ยส่วนใหญ่จริงก็ไม่ได้อยู่กับแม่หรอก
ก็จะไปอยู่กับญาติฝั่งพ่อก็คือสามีเก่า

ทีนี้วันเกิดเหตุพอดีเธอไปรับลูกมาอยู่ด้วย
เพราะตั้งใจจะพาไปบ้านญาติไงที่เพื่อนมาชวนอะ

หลังเนี่ยพระเด็จชอบดื่มเหล้าแล้วก็ทะเลาะกับเมียอยู่บ่อยครั้ง
แต่เอาจริงยังไม่เคยเห็นทำร้ายร่างกาย
ส่วนมากเห็นแค่ทำลายข้าวของ
เป็นไงล่ะคะไม่ต่อยไม่ตีฟันเลยอะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
จนทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะคะ